สองสาวเนี่ยสาวอีสานคัก

อุบลกับ ศรีสะเกษ นี่ศรีสะเกษ

แมน ดังนั้นเนี่ยแหละฮะเป็นเสี่ยวกันได้ก็ต้องไปผูกเสี่ยวกันหน่อย

ผมพาไปดูประเพณีผูกเสี่ยวให้สองสาวอีสานเล่าเป็นภาษาอีสานได้โลด
ปกติแล้วการผูกเสี่ยวเขาจะผูกกันสองคน

อ่าเล่าอีสานสิ โอ้โหมันจะยาก

เข้าใจ ก็จัดงานอยู่ศาลากลางขอนแก่นอยู่ศาลาผูกเสี่ยวนะคะอ่า
กลับมาเฮ็ดพิธีผูกเสี่ยวให้กับครูเซียวที่มีนิสัยใจคอคือกัน
หรือว่ามียัง คล้ายๆกัน เออคือกัน เออ เก่ง ผมแปล ผมแปล ผมแปล นิสัยใจคอที่เหมือนเหมือนกัน สามคน อ่า
ค่ะ ก็สามคนนี่ประกอบด้วยนายพงศักดิ์ปีซ่าวิทย์เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ค่ะ
นายพงศักดิ์ตั้งวานิชกระพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น
ชื่อเหมือนกันอีกต่างหาก อีกหนึ่งคนนายธีรศักดิ์ที่ที่ค่าอยู่พัน
นายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่น ค่ะ สามคนนี่เหมือนกันเพราะอะไร
เพราะว่ามีคำว่าศักดิ์คือ คือกัน มีคำว่าศักดิ์เหมือนกัน
เกิดปีเดียวกันอีกต่างหาก และก็หน้าที่เพิ่นคล้ายๆกัน
หน้าที่ของเขาคล้ายอ๋อเป็นพ่อเมืองขอนแก่น แม่น
ก็เลยเชื่อว่าปีนี้เนี่ยขอนแก่นก็สิมีแต่สิ่งมงคลเข้ามาในจังหวัด

อกจากนี้ยังมีกงศูนย์ใหญ่สาธารณสังคมนิยมเวียดนาม
กงศูนย์ใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดขอนแก่น
ได้ร่วมผูกเสี่ยวกันอีกด้วยนะครับเพื่อเชื่อมความสัมพันธมัยตรี
ระหว่างคนไทยคนเวียดนามและคนจีนครับ
คำว่าเสี่ยวเป็นภาษาอีสานหมายถึง หมายถึง
มิตรถึงเพื่อนแท้เพื่อนตายเพื่อนแท้เพื่อนตาย
มีความซื่อสัตว์จริงใจต่อกันนะฮะ

ซึ่งมีทั้งคู่เสี่ยวทั้งชายและหญิง
มาร่วมพิธีผูกเสี่ยวในครั้งนี้
กอดกันซะหน่อยนะฮะนี่เป็นความแปลกตรงที่ว่าผูกเสี่ยวสามท่าน
เวลาทักก็ยังมีคำแบบนี้อยู่นะ ไปจังใดไปไสเซียว

ไหนเพื่อนคือสนิทมากอะคำเนี้ยเสี่ยวอะ คือสนิทมาก
วันหลังต้องมีข่าวเหนือกับข่าวอีสานมา

แต่ต้องระวังอย่างหนึ่งถ้าเสี่ยวใช้ในอีกแง่มุมหนึ่ง
จะมองว่าแบบบ้านนอกไม่ค่อยดีในแง่ลบไปว่าเขา
แต่จริงแล้วนี่แหละแปลว่าแบบนี้แหละมิตรแท้
ใช่เป็นความหมายที่ดี